สำหรับกรณีการล่อซื้อกระทงลายการ์ตูน

เรื่องนี้คนก่นด่ากันทั้งสังคมไทยเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจกลายเป็นแพ้
เพราะว่าบางคนก็บอกว่าตำรวจไปร่วมด้วย
ตำรวจเนี่ยเหมือนไปไถตังค์เด็กด้วยหรือเปล่า

ตัวแทนของบริษัทได้ออกมาพูดได้ออกมาชี้แจงหรือยัง
เดี๋ยววันนี้ตามกันต่อขยายความกันให้เพราะนี่เลยค่ะ
โผล่อีกเพียบเหยื่อถูกล่อซื้อกระทง
มาแจ้งความดำเนินคดีกัน
กลายเป็นเป็นขบวนการกันโชคทรัพย์ไปแล้วนะ
ใช่เปิดด้วยเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

เขาออกจดหมายชี้แจงแบบนี้เลยว่า
ไม่เคยมอบหมายให้ใครจับลิขสิทธิ์ผิดกฎหมาย
ประโยคนี้ประโยคเดียวชัดเจนพอไหมคะ
แล้วคนที่ไปจับเนี่ยใครเป็นคนไปแจ้ง

เนี่ยไม่จริง ไม่เคยมอบหมายให้ใครไป ไม่จริง

ถูกต้องตอนนี้บริษัทบอกว่าปรึกษาทนายและปรึกษาฝ่ายกฎหมาย
มอบหมายให้ทนายความสืบหาความจริงเรื่องนี้แล้วนะคะ
ส่วนกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ
ก็ติดต่อมาที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เพื่อขอนำเงินห้าพันบาทที่ปรับเด็กไปคืนให้ค่ะ
โดยจะคืนผ่านทางตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
แต่ผู้ปกครองเด็กบอกว่าไงรู้ไหม
ที่ให้ไปแล้วอะเหรอไม่เป็นไรไม่ขอรับคืน

เพราะกลุ่มคนนี้มีพฤติกรรมเหมือนขบวนการมิจฉาชีพ
มากกว่าเจ้าของที่จะมาเรียกร้องลิขสิทธิ์อะไรใด
คือถ้าคุณเรียกร้องลิขสิทธิ์ถูกต้องจริง

ทีนี้อย่างที่บอกค่ะตอนนี้คนที่อึดอัดที่สุดคงไม่ใช่ใคร
จากตำรวจผู้กำกับการสพเมืองนครราชศรีมาให้สัมภาษณ์สื่อเลยเนี่ย
สีหน้าก็บอกชัดเจนเลยว่าอึดอัด
อัดมากเพราะตอนนี้ตำรวจเหมือนเป็นแพ้สังคมไปแล้ว
คนก็ก่นด่าตำรวจเอะอะไรขอด่าตำรวจเอาไว้ก่อน
คือคนกังขาไงว่า มันมีข้อมูลออกมาว่าก็ตำรวจก็ไปจับปรับจริง
ตำรวจยังไปช่วยคนที่เป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ไกล่เกลี่ย
เจรจาเรื่องของการจ่ายค่าปรับด้วยเอาห้าหมื่นไม่มี
เหลือหมื่นนึงไหมสองหมื่นไหมเหลือห้าพันก็ได้
คือตำรวจก็ดันไปมีส่วนช่วยเหลือในตรงนั้น
ทีนี้ ทางผู้อำกับการสพเมืองนครราชศรีมาบอกว่า

ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
และกำลังเร่งสืบสวนทำความจริงให้กระจ่างด้วยเหมือนกัน
เพราะก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ค่ะ
ตอนนี้ประสานทนายความของบริษัทซานเอ็กซ์ประเทศญี่ปุ่น
เจ้าของลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนที่แท้จริงมาให้ข้อมูลแล้วนะคะ
ว่าภายในสองวันน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับหลักฐานเอกสาร

แล้วก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยตัวการ์ตูนที่เป็นของลิขสิทธิ
ที่น้องโดนล่อซื้อเนี่ยค่ะ

นี่คือรีลักคุมะอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่

ริลัคคุมะในลิขสิทธิ์ก็คือบริษัท ซัน เอ็กซ์
เพราะว่าถือเป็นตัวตัวละครของซาริโอหรือว่าซานเอ็กซ์เนี่ยแหละนะคะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือกาฟิลตัวนี้เหมือนมาก

เป็นลิขสิทธิ์บริษัทพอสอิงนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
เหยื่อหรือว่าผู้เสียหายโผล่มาแจ้งความอีกเพียบเลยนะคะ
มีการมาร้องเรียนมีการมาให้ข้อมูลกันเยอะ
บางรายเนี่ยยอมเสียเงินค่าปรับลิขสิทธิ์ สองหมื่นบาท
เพื่อแลกกับการไม่ฟ้องคดี
คือลักษณะมันก็เหมือนกันโชคทรัพย์เลยอะค่ะ
โดยมีเด็กสาวอายุสิบห้าปีกับผู้เสียหาย
แล้วก็คนอื่นเนี่ยเขารวมตัวกันเลยนะคะ
จะแจ้งความเอาผิดฐานกันโชคทรัพย์ใน วันจันทร์หน้า
ทีมข่าวเราลงไปพูดคุยกับผู้เสียหาย

คนนี้ติดคุกด้วยนะคะเพราะเขาไม่มีเงินจ่าย
เป็นสาวชาวร้อยเอ็ดอายุยี่สิบสี่ปีกับน้องสาววัยสิบหกปีค่ะ
บอกว่าถูกกลุ่มบุคคลกลุ่มนี่แหละ
อ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จากต่างประเทศ
ล่อซื้อกระทงทำขายเป็นรูปการ์ตูนสามสิบกระทง
เรียกเงินห้าหมื่นบาทอีรอบเดิมเลยค่ะ

ถ้าเขามีเงินห้าหมื่นมาให้เขาจะมานั่งทำกระทงขายไหมล่ะ

เล่าบอกว่าเธอก็ทำกระทงขายเล็กน้อยหารายได้
เรียนจบมาสามปีแล้วแต่ไม่มีงานทำ
ก็อยากจะหาอะไรทำเพื่อหาเงินเหมือนกัน

แต่น้องสาววัยสิบหกไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
มาเป็นเพื่อนเฉยกลายเป็นถูกจับทั้งคู่
เงินก็ไม่มีจ่ายสุดท้ายต้องนอนคุกกันทั้งคู่หนึ่งคืนนะคะ
ก่อนจะถูกประกันตัวออกมาได้
เรื่องนี้ผู้กำกับสพธวัฒนบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็บอกนะคะว่าเด็กน่าจะทำไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ
วันเกิดเหตุตำรวจก็ช่วยไกล่เกลี่ยแล้วนะ
ไกลเกลี่ยที่ว่าไม่ใช่ไกลเกลี่ยเด็กนะคะ
ไกล่เกลี่ยเจ้าทุกข์ค่ะแต่เจ้าทุกข์ไม่ยินยอม
เด็กสองคนนี้ก็เลยต้องติดคุกเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ

สำหรับการทำหน้าที่ของตำรวจทั้งสองสพนั่นแหละนะ
เวลามีคนมาแจ้งจับลิขสิทธิ์แบบนี้เนี่ย
มันมีเอกสารอะไรมายื่นให้ตำรวจไหม
ว่าเราเป็นตัวแทนได้รับมอบอำนาจมาจริง
หรือว่าทางกลุ่มคนเหล่านั้นเขาปลอมเอกสารมา
ฉันเคยมีประสบการณ์เพราะค้าขายเหมือนกัน
คือถ้าเกิดว่าเป็นกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยนะ
ต้องมีตัวแทนจากเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์
ทำหนังสือเป็นลายลักษณอักษรมาเลย
แล้วตำรวจก็ต้องตรวจสอบด้วย

หลังจากนั้นตำรวจก็ดำเนินการตามกฎหมาย

ไม่ใช่ว่าจู่ใครก็อุปโลก
ดิฉันเป็นตัวแทนของเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์

หนังสือรับมอบอำนาจจากบริษัทมา

แต่เคสนี้บริษัทปฏิเสธแล้วว่า

เพราะฉะนั้นตำรวจอันนี้ต้องดูถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่

เรื่องต้นเขามีการนัดเจรจาอีกครั้ง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
ถ้าเจ้าทุกข์ยอมมาแล้วยอมความ

แต่เบื้องต้นได้ยินมาว่า
ติดต่อเจ้าทุกข์ไม่ได้แล้ว
แต่ล่าสุดในโซเชียลมีการไปขุดคุยแล้วว่า
คนที่ไปจ้างน้องและคนที่ให้ตำรวจไปจับน้องเป็นใคร

ภูมิภากรหรือว่านันกิ่งเพชร

พอคนขุดคุยมากเขาก็จะปิดแล้วก็เปิดใหม่

แล้วก็มีคนเอารูปเขาไปโพสต์ในโซเชียลตามข่าวคือ
ในตัวของคนที่ไปแจ้งของปลอมทั้งตัวเลย

ไม่รู้ว่าเป็นจริงตามที่โซเชียลเขาสืบกันหรือเปล่า

แต่ว่าเป็นข้อมูลที่เพิ่งออกมาในโซเชียลล่าสุดนะครับ

เพราะว่าตำรวจเป็นคนนัดทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน
ถ้ายอมโผล่มาเดี๋ยวลองดู

เพราะเห็นบอกว่าติดต่อมาทางคุณอัจฉริยะนี่
จะคืนเงินให้น้องสิบห้าปีห้าพันบาทอะ นะครับ

จะได้สาวไปถึงขบวนการว่าเป็นขบวนการการโชคทรัพย์จริงหรือไม่